ผมขออนุญาต กราบสภาแห่งนี้ ไปยังประชาชน หกสิบหก ล้านคน ที่มอบอำนาจอธิปไตยให้ผมปฏิบัติหน้าที่ได้ถึง สี่ ปี พอ

ที่จริงช่วงท้ายนี่ไม่ได้เกี่ยวกับญัตติอภิปรายทั่วไปเลยนะครับ
แต่เห็นว่า ก็ ท่านก็ไม่ได้นอกประเด็นไป ให้นั่นคนอื่น
ก็เลยเปิดโอกาสให้ท่านหาเสียงสักหน่อย นะครับ

มีการดูดสส ซื้อสส ปล้นสสพรรคอื่น
นี่เรียกว่าทุจริตแบบปล้นสะดมผู้แทนราษฎร
ที่เห็นแก่เงินแล้วก็ขายวิญญาณ

คำเมื่อกี้นี่ผมขอให้ท่านถอนนะครับ

ถอนคำว่าดูดซื้อปล้นออกครับ
เป็นการทาบทามสสพรรคอื่นดู

ผมคงไม่สามารถตัดสินใจ
แทนประชาชนได้ด้วยความรู้สึกส่วนตัวของผม
แต่ผมจะให้ประชาชนตัดสิน

ในสภาผู้แทนรัศดรแห่งนี้ที่ผมภูมิใจ

ไม่เบรกผมในระหว่างทางนะครับ

ที่ประชาชนที่มอบให้ผม

สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรฝ่ายค้าน
เป็นครั้งสุดท้ายของสภาชุดนี้

ได้ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาล สิบเอ็ด เดือน
หน้าที่ฝ่ายค้านและฝ่ายค้านอิสระ

ผมมีความภาคภูมิใจมาก
สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า

เป็นผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์

แม้คะแนนจะไม่มากนัก ได้มา หกหมื่น

รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน

แก้ไขปัญหาทั้งทางตรงและทางอ้อม

ทั้งกระทู้สดอภิปรายอภิปรายงบประมาณ

และไม่ลงมติอย่างละสามครั้ง

ถึงสี่สิบครั้งหนึ่งร้อยกว่าเรื่อง
เรื่องอภิปรายอื่นๆจำนวนมาก

การอภิปรายขัดขวางโครงการที่ส่อไปในทางทุจริต

แม้ผมจะไม่ใช่นักการเมืองที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์

ให้พี่น้องประชาชนหกสิบหกล้านคน

รวมทั้งเพื่อนสสสภาแห่งนี้
รวมทั้งข้าราชการในสภาในห้วงสี่ปี ที่มีทั้งประสบการณ์ที่ดีและประสบการณ์ไม่ดี
ได้พบเพื่อนสสที่ดีและดีปานกลางปะปนกันไป
เพราะไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้เป็นคนสุจริตได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ
แต่ผมก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผู้แทนราษฎรที่ดีหรือเป็นผู้แทนราษฎรที่เลว
ถ้าเป็นผู้แทนราษฎรที่เลว บ้านเมืองก็ชิบหาย
ประชาชนก็เดือดร้อนทุกหย่อมย่า แต่ผมเลือกเป็นผู้แทนราษฎรที่ดี
มีหัวใจที่หวังดีกับประชาชน บ้านเมืองก็จะดีมีความสงบร่มเย็น
ปัญหาทุกอย่างก็แก้ได้ แม้รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ จะบิดเบี้ยวไปบางส่วนก็ตาม
ทำให้ที่มาของผู้แทนราษฎรแบบผมไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ผมก็ยังภูมิใจ แล้วก็ยิ้มได้ภูมิใจมากกว่าสว
ซึ่งอีกสองวันข้างหน้าคือวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกหก
ผมก็จะคืนอำนาจอธิปไตยที่ประชาชนมอบให้ผมเกือบสี่ปีเต็ม
เพื่อคืนให้ประชาชน หกสิบหก ล้านคน เพื่อพิจารณาใหม่อีกครั้งในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหก
ว่าผู้แทนราษฎรแบบผม พรรคไทยศรีวิไลย์ที่มีผมเป็นหัวหน้าพรรค
ยังมีประโยชน์ต่อประเทศไทยประชาชนไทยหรือไม่
ซึ่งตัวผมเอง อายุ สี่สิบเอ็ด มีความพร้อมด้านกำลังกาย กำลังใจ กำลังสมอง
แล้วก็มีความรู้ ที่พร้อมจะทุ่มเทชีวิตและวิญญาณ
เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทย หกสิบหก ล้านคน
ให้ประเทศไทยของพวกเราดีกว่าเดิม
ดีเหมือนสิ่งที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์และบรรพบุรุษของเราสร้างไว้
จนกว่า ผมจะหมดแรงและหมดหมดลมหายใจไป
ผมขอกราบ ประชาชนทั้งหมด หกสิบหก ล้านคน
ที่ให้โอกาสพรรคไทยศรีวิไล
และให้โอกาสผมในการปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนราษฎร
ที่เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนในห้วงเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา

ผมขออนุญาต กราบสภาแห่งนี้ ไปยังประชาชน หกสิบหก ล้านคน
ที่ มอบอำนาจอธิปไตยให้ ผมปฏิบัติหน้าที่ ได้ถึงสี่ปี พอแล้วนะครับพอพอแล้วนะครับพอแล้วครับ

ที่จริงช่วงท้ายนี่ไม่ได้เกี่ยวกับญัตติอภิปรายทั่วไปเลยนะครับ
แต่เห็นว่า ก็ ท่านก็ไม่ได้นอกประเด็นไป ให้นั่นคนอื่น
ก็เลยเปิดโอกาสให้ท่านหาเสียงสักหน่อย นะครับ